ตอนนี้ก็ หก จังหวัดสำหรับภาคใต้แล้วนะคะ
ตลอดระยะเวลาที่วิ่งค่ะมีความประทับใจมากเลยสำหรับตัวพี่ตูนเอง
รวมถึงนะคนที่อยู่รอบข้างทางด้วยนะคะ
วันนี้ค่ะบันเทิงไทยรัฐนะคะมีรายงานพิเศษมาฝากกันไปติดตามกันค่ะ
มันเกือบจะ
มันเหนื่อยมันล้าเหมือนแทบขาดใจเดินมาจนท้อไม่เจอจุด
หลายทางที่ฝันทุกลับ
ปรากฏการณ์ที่เชื่อว่าจะตรึงอยู่ในหัวใจคนไทยทั้งประเทศ
ออกสตาร์ทจากอำเภอเบตงจังหวัดยะลา
ปัตตานีก่อนเข้าสู่จังหวัดสงคลา
เมื่อพี่น้องประชาชนทั้งไทยพุทธไทยมุสลิม
ออกมายืนรอตลอดแนวถนนทั้งสองฝั่ง
เพื่อร่วมสมทบทุนให้กำลังใจ
และขอบคุณในความเสียสละอันยิ่งใหญ่ของนักร้องหนุ่ม
ภาพทหารจากหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบสาม
และตำรวจในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เกือบ สามร้อย นาย
หน้ากระดานเรียงแถวเฝ้าตามเส้นทางที่ตูนวิ่งผ่าน
ตบมือแสดงความชื่นชมและบอกตูนให้สู้ต่อไป
นับเป็นปรากฏการณ์ครั้งสำคัญ
ปรากฏการณ์แห่งความรักที่เกิดขึ้น
บนจังหวัดที่ถูกเรียกขานว่าเป็นพื้นที่สีแดง

การวิ่งระดมทุนเพื่อ สิบเอ็ด โรงพยาบาลทั่วประเทศครั้งนี้
ยังสร้างปรากฏการณ์ทานน้ำใจมหาศาล
ก็มีประชาชนนับหมื่นรอให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น
คนเท่าคนแก่หรือแม้แต่คนป่วย
ต่างออกมาเฝ้ารอตามเส้นทางที่ร็อกเกอร์ใจบุญวิ่งผ่าน
เพื่อให้กำลังใจและร่วมสมทบทุน
ส่งผลให้ยอดบริจาคทะลุ หนึ่งร้อย ล้านบาทภายในระยะเวลาเพียง เจ็ด วัน

รวม หก จังหวัดที่ภาคใต้

เท่ากับว่าก้าวแต่ละก้าวของตูน

สามารถเรียรายเงินบริจาคเฉลี่ยได้ถึง สามแสนเจ็ดหมื่น บาท

ยังเกิดปรากฏการณ์ที่บรรดาเด็กเล็ก
เยาวชนตัวน้อยที่มีความสามารถด้านดนตรี
ต่างพากันออกมาเปิดการแสดงสดตามเส้นทางที่ตูนบอดี้สแลมวิ่งผ่าน
เพื่อให้กำลังใจไอดอลของพวกเขา
รวมถึงหนุ่มน้อยคนนี้น้องมาร์ค
เด็กนักเรียนชายชั้นประถม หก จากสุราษฎร์ธานี
ที่แต่งกรอนหนังตะลุงอันภัยร้อ

และความห่วงใยมาอ่านให้พี่ตูนของเขา

สร้างความตื้นตันและประทับใจให้กับร็อกเกอร์คนดังเป็นอย่าง มาก ตบมือ
ท่ามกลางธารน้ำใจท่วมท้นที่หลั่งไหลกลับคืนสู่ผู้ให้
และกระแสศรัทธาตูนบอดี้แลม

เมื่อกลุ่มธุรกิจและร้านสกรีนเสื้อทั่วประเทศ

ไม่รับทำไม่รับสกรีน

ที่จะนำรายได้จากการจำหน่ายไปสมทบการวิ่งระดมทุนครั้งนี้
ทั้งยังร่วมรณรงค์ให้ร้านอื่น
นึกถึงจัญญบันอีกด้วย
ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างทาง
ประทับอยู่ในหัวใจคนไทยทั้งประเทศ
แต่คงไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ใด

ในการก้าวของตูนบอดี้แลม

หมอ พยาบาล เจ้าหน้าที่
โรงพยาบาลและคนไทยทุกคน